เพราะเราคือลูกของ
พ่อ เราก็รักในหลวงมาก
ทุกคนก็เสียใจเหมือนผมนะครับ
เพราะว่าท่านตากตำทำงานหนักมานานนะครับ
ไม่ว่าที่ไหนกันดาลท่านก็จะไปเยี่ยมแม้กระทั่งพื้นที่ที่อันตราย
ท่านเป็นครูที่ดีที่สุดในโลกค่ะ
เราก็พยายามทำดีที่สุด
แล้วก็สอนลูกสอนหลานให้ทำดีที่สุดค่ะ

เพราะเราคือลูกของพ่อ
รายการที่จะถ่ายทอดความรู้สึก ความทรงจำ ที่ลูกๆประชาชนชาวไทย มีต่อพ่อของแผ่นดิน
เพราะเรามีพ่อหลวงเป็นที่สุดในดวงใจเหมือนกัน

ทรงรัก ทรงเลี้ยง
ค่ะมยุราเสวตศิลาค่ะ
คุณตั๊กมยุราเสวตศิลา พิธีกร นักแสดงชื่อดัง
ที่วันนี้ขอเป็นหนึ่งเสียงเพื่อเล่าเรื่องราวความรักและความประทับใจ
ที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า

ตั้งแต่เล็กอะพี่จำความได้เนี่ย
ถ้าพูดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าเราจะต้องเทิดทูนไว้เหนือสิ่งอื่นใด
เราจะเห็นภาพในหลวงส่วนมากก็จะเป็นข่าวนะคะ
เราก็จะเห็นความกันดาร ความเหนื่อยยาก
ซึ่งพอเราเป็นเด็กเนี่ยเราก็จะมองเห็นว่า
ถ้าเป็นเราเราคงจะไม่ได้เข้าไปสัมผัสหรอก
แต่ในหลวงเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยต้อง
ท่านต้องเสด็จทุกที่ ที่ที่มีความลำบากยากแค้นและมีความแห้งแล้ง
เพื่อไปช่วยเราซึ่งเป็นคนไทย
อันนี้ก็เล่าเท้าความนิดนึงว่าเนื่องจากคุณพ่อของสามีเนี่ย
ได้รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทนะ

มีอยู่วันหนึ่งจำได้ว่า
เชื่อไหมว่าไม่เคยเห็นพระเจ้าอยู่หัว
ในชีวิตมันก็นานมากแล้ว

ไม่เคยเห็น พระองค์ท่านเลยเหรอ

ไปด้วยได้ไหมบอกเนี่ย พูดแล้วเราก็ขนลุก

ท่านมีรับสั่งว่าให้นำ

ลูกสองเขยสะใภ้สี่ก็เป็นแปด
แล้วคุณพ่อกับคุณแม่ท่านผู้หญิงธิดา

ตัดชุดไทยสีสีเทาพิราบฟ้าพิราบก็ตัด
เฝ้าจะต้องศึกษาเรื่องของการหมอบกราบ

ไม่ไม่คิดว่าจะมีวันนี้
ปรากฏว่าวันนั้นได้เฝ้าเข้าเฝ้าพระองค์ท่าน

ชั่วโมงนี่มันโอ้โหมันไม่น่าเชื่อเลยว่าสองชั่วโมงเราจะได้นั่ง
พระองค์ท่านก็ ท่านคุยเก่งนะ นะคะ
ท่านก็ชวนคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้มากมาย

ท่านคุยในเรื่องของสุนัขทรงเลี้ยง

แล้วพี่ก็จะติดตาม เรื่องราวของคุณทองแดงของพระองค์ท่าน
พระองค์ท่านก็ คุยเรื่อง

จากทองพลุทองพลุจะเกิดหลานชื่อทอง

พระองค์ท่านก็เล่าด้วยความสุข
พี่เชื่อว่า พระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ย
พระองค์ท่านอยากจะเป็นแบบอย่าง
สิ่งแรก ว่าทำไมเราซึ่งเป็นคนไทย
แล้วมีสุนัขพันธุ์ไทยซึ่งดีดี
แล้วฉลาดที่สุดแล้วทำไมเราซึ่งเป็นคนไทยไม่เลี้ยง
พระองค์ท่านเนี่ย อาจจะ
อันอันนี้เราก็คิดคิดคิดแค่นั้นนะนะว่า
อยากจะทำให้เป็นตัวอย่างกับคนไทย

จากคนที่เคยชื่นชอบและเลี้ยงแต่สุนัขสายพันธุ์ต่างประเทศ
ก็กลับมาเปิดใจและรับอุปการะ
สุนัขจรจัดที่พบข้างทางสองตัว
โดยตั้งชื่อว่าทองดีและทองดำ
เพราะความแสนรู้และฉลาดของเจ้าทองดี
และทองดำจึงทำให้คุณตั๊กได้รู้และเข้าใจว่า
จริงๆแล้วสุนัขไทยนั้นดีอย่างไร
และทำไมในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถึงได้รักและเอ็นดูคุณทองแดงมากขนาดนี้
พี่มีความรู้สึกว่า พระองค์ท่านเหนื่อยจาก การทำงานมากมาย
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่
ทำให้พระองค์มีความสุข ยิ้มได้
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นจากรูป สุนัขทรงเลี้ยงต่างๆ
อยากจะบอกว่าสิ่งที่ได้วันนั้นก็คือความรักความเมตตาที่พระองค์มี
ต่อสุนัขทรงเลี้ยงเหล่านี้หรืออาจจะเป็นสุนัขทั่วไปก็ตามนะคะ
บางตัวหลุดเข้ามาท่านก็เมตตาที่จะเลี้ยงไว้แล้วท่านก็มีอะไรที่แอบขำๆตลกๆอะไรเนี่ยนะคะในของพระองค์ท่านเนี่ย
เพราะงั้นเนี่ยความรักความเมตตาเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีเงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม
เรื่องความรักและความเมตตาที่มีให้แก่เหล่าเพื่อนร่วมโลก
จะยังคงอยู่และติดตรึงอยู่ในใจตลอด ไป มิรู้ ลืม เรารัก ในหลว ง